ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ที่จะลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย

นะครับรายการนี้ย้ำกันตรงนี้ว่าเขาจะ

นะครับรายชื่อเมื่อประมาณสิบโมงที่ผ่านมา
นะครับตัดเหลือ ยี่สิบสาม คนก็มีหลายๆตำแหน่งที่บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ไม่ติด
อย่างรัตนากรใหม่คามิเนี่ยก็หลายๆคนสงสัยนะว่าทำไมไม่ติด
เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าทีมชุดนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ยี่สิบสาม แชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ ที่ไทยนั้นจะเป็นเจ้าภาพ
เพื่อลุ้นไปโอลิมปิกก็มีสามที่นั่งสำหรับทวีปเอเชียนะครับ
สำหรับขุมกำลังหลักเนี่ยก็ยังมากันแทบจะทั้งทีมเลยแหละ
แต่ก็โดนตัดออกไปบ้างก็คือพวกจากชุดสี่เกมนะครับ

กรพัฒนารีจันทร์ครับเกียรติศักดิ์ชาวดอนและสุภวัฒน์โยคะกุล
ในรายการอย่างเป็นทางการครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
น่าสนใจนะครับเพราะว่าที่เคยเห็นคุณหน้าคุณตากับรุ่นยูยี่สิบสามก็คือนนท์ม่วงงาม ครับ
แต่ว่าต้องถอนตัวออกไปเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับ
ไปดูกองหลังกันบ้างนะครับนำทีมมาโดยสริงคารพรมสุภะนะครับ
แล้วก็ชินพัฒน์ลีออกก็เป็นกำลังหลักจากสี่เกมนะครับ
แล้วก็เสริมทีมด้วยทิตาวีอักษรศรีนะครับส่วนทางฝั่งซ้ายก็มีทิตาธรอักษรศรีและฝั่งขวาเนี่ย
นอกจากธีรวัตรอักธรรมก็จะมีทางด้านมีโชคมหาสรานุกูลจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี มาเสริมทีมนะครับนั่น
แล้วก็ตำแหน่งริมเส้นก็มีผู้เล่นที่มีขุมกำลังอย่าง
ส่วนกองกลางเนี่ยกองกลางอันนี้ก็น่าสนใจ
กองกลางเนี่ยชุดซีเกมยังมีอย่างเจริญศักดิ์วงกรอย่างกฤษดากาแมนเนี่ยยังอยู่นะครับ
แต่ว่าที่เติมเข้ามาอันนี้ก็น่าสนใจก็คือเบนจามินเดวิสติดเป็น ยี่สิบสาม คนนะครับ
แล้วก็มีสรวิทย์พันธองจากเมืองทองยูเนเต็ดสรวิทย์

คนนี้สามารถเล่นแบ็คไซด์ได้ด้วย อาจจะมาเติมได้เหมือนกัน
ต้องพูดถึงหน่อยก็คือเบนเจมินเดวิสจากฟูแลมนะครับ
คุณวิรวิทย์ครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่เรามองว่าเขาอาจจะมาช่วยยกระดับ
เกมรุกก็อาจจะมีมิติมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกับกองหน้า
กองหน้าตอนแรกมีข่าวเหมือนกันว่าสุพนัทเหมือนตาจะหายเจ็บไม่ทันนะครับ
แต่สุดท้ายสุพนัทหายเจ็บทันกับรายการนี้แล้วก็จะมารายงานตัวในวันที่หนึ่งนี้นะครับ
ประสานกับสุภโชคสารชาติแล้วก็สุภชัยใจเด็ดมีอานนท์ที่ขึ้นมายืนเป็นกองหน้าอีกหนึ่งคน
และอีกหนึ่งคนที่ติดทีมมาเอาชนะคือคือต้องบอกว่าชนะตัวเต็งอย่างณัฐวุฒิสุขสุ่ม
ที่มีโอกาสที่จะติดทีมชุดนี้ อีกคนที่ขึ้นมาก็คือนันทวัฒน์สวนแก้วคนนี้นะครับ ครับ
รูปร่างใหญ่นะครับจากระยอง เอฟ ซี ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังใหม่ต้องพูดแบบนี้แล้วกันนะครับ
แต่ต้องดูว่าผลงานจะเป็นอย่างไรไปดูคนที่อกหักหลุดไปนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับ
คนที่หลุดไปเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับนอกเหนือจากนนท์ม่วงงานที่ ขอถอนตัว
เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บก็มีคนก็คือนบพลละครพลนะครับผู้รักษาประตูที่หลุดไป
กองหลังก็สรายุทธสมพิมพ์นะครับกองกลางก็รัตนากรใหม่คำ
มีคนนี้ต้องพูดถึงหน่อยนะครับเป็นตัวหลักของทางบุรีรำนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่มีชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายของทีมชุดนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ที่รัฐนากรนั้นหลุดออกไปคุณวิรวิทย์ ใช่ครับจริงแล้วเนี่ย
แต่ไม่แน่ใจว่ามีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าอีกหนึ่งคนที่หลุดออกไปก็คือ
อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานไปนิดนึงนะครับก็อาจจะทำให้พอมาสู้กับเรียกนักเตะมาเต็มทีมเนี่ย
อาจจะยังไม่เข้าตานิชิโนะนะครับแล้วกองหน้าเนี่ยหลุดไปถึงสามคนนะครับ
ก็คือปรเมฆอาจวิไลกรวิทยาศาแล้วก็ณัฐวุฒิสุขสุ่มก็จริงๆไม่ได้ผิดคาดเท่าไหร่นะครับ
สำหรับสองคนแรกส่วนณัฐวุฒิเนี่ยอย่างที่บอกคือนันทวัฒน์นั้นก็แซงในช่วงโค้งสุดท้ายไป
ส่วนกรวิทย์เนี่ยคงต้องใช้เวลาหน่อยเพราะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมานะครับ
อากิรานิชิโนนะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของไทยเราเนี่ย
ก็กล่าวว่าในช่วงเวลาที่หยุดพักการซ้อมก็คือวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
ก็ปล่อยให้ลูกทีมไปฉลองปีใหม่นะครับแล้วก็บอกให้ทุกคนนั้นรักษาสภาพร่างกายให้ดี
เพื่อกลับมาเข้าแคมป์อีกครั้งและเชื่อว่าทุกคนนั้นจะปฏิบัติตามระเบียบที่วางเอาไว้นะครับ
ทั้ง ยี่สิบสาม คนครับจะกลับมารวมตัวกันซ้อมในวันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีหน้าพูดเหมือนยาวแต่แป๊บเดียวก็จะปีหน้าแล้วคุณผู้ชมฮะ
อีกสองวัน ครับผมแล้วก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ